หน้าตาดูดีน่ะ

ไอศครีมกุลิโกะค่ะมีมาสามแบบสามสไตล์

เวนทีนไอซราวดับเบิ้ลช็อกโกร่าคาราเมลไอซ์

ของน้าไอติมโคนมีคุกกี้อยู่ในนี้ด้วย

ของผมเป็นพาแนปรสสตรอเบอรี่ครับ

ไม่รู้อันไหนถูกที่สุดแต่อร่อยทั้งสามแบบแน่นอน

มูลค่า สี่พัน บาทไอศครีมทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บเข้าไปสัมผัสความเย็นด้านในเลยค่ะเอาล่ะคุณเตวิทคุณเจมส์ แกชิมได้เลยถ้า ไม่เคยชิมใช่ ลองดู เอ้ยกินได้เจ้า โอ้เป็นอย่างเจ้าโอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้แต่ไปนิดเดียวจะอร่อย เป็นไงรสชาติเป็นจะได้พ่อง จริงเหรอพี่กินแต่นะพี่เนอะ เป็นยังไงครับ ลำครับ วิเคราะห์สิคะ

เหมือนเหมือนจะมาใหม่ๆเราไม่ค่อย เห็น อืม
แต่ถ้าอันเนี้ยเราเคยเห็น เยอะ คุ้นอยู่

ตอนนี้คุณต้องตอบแล้วค่ะว่าไอศครีมจากกูลิโกะทั้งสามแบบ
แบบไหนราคาถูกที่สุด

นี่ครับผม
ถือว่าคุณตอบแล้วนะคะและเป๊กจะเฉลยที่

ราคาอยู่ที่ สองบาท ถูกอยู่เว้ย ยี่สิบ
เฮ้ยเป็นคอไอติมจริงอะ

ไอศครีมใจแอนโคนที่คุณเตวิทและคุณเจมส์ไม่ได้เลือก

คุณพาแนปสตอเบอรี่ต้องแพงกว่ายี่สิบบาท
และนี่คือไอศครีมกูลิโกะพาเนฟที่คุณเตวิทและคุณเจมส์ไม่ได้เลือก
ต้องแพงกว่ายี่สิบบาทนะคะ

คุณทั้งคู่กลับบ้านเลยค่ะ
ราคาอยู่ที่

มาก เก่งมากและไอศครีมของกูลิโกะนะคะ
เซเว่นทีนไอซ์คราวเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว

ตอนนี้สะสมแล้วค่ะ สี่พัน บาท แหม

อย่าดูถูกหนุ่มกับการช้อปปิ้งนะคะคุณผู้ชม

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

โอ้โหไม่รู้ว่าคำถามข้อนี้
จะปราบความเก่งของหนุ่มๆได้ไหม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลิปสติก
แต่ว่าเป็นลิปสติกที่ผู้ชายก็น่าจะใช้ได้

ปากอ่อนนุ่มกลิ่นหอม
นี่เป็นคำถามข้อที่สามของหนุ่มๆค่ะ

แต่คำถามข้อนี้ค่ะมูลค่า แปดพัน บาท
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

เอาล่ะคุณเตวิทคุณเจมส์
แพงนี่ก็ชุ่มชื่น นี่แหละ อ่า
คุณมีตัวช่วยนะสองตัวช่วยคือตอบได้สองครั้ง

และคุณเตวิทคุณเจมส์
ตัดสินใจที่จะใช้ตัวช่วยแล้วค่ะคุณผู้ชม
และเขาจะขอตอบสองครั้ง
ครั้งคุณจะตอบอะไร ก็อันนั้น ไม่
งั้นเป๊กจะเฉลยที่

และอีกอันหนึ่งที่คุณเตวิสและคุณเจมส์เลือก

คุณเตวิทและคุณเจมส์
ราคาต้องแพงกว่าแปดสิบเก้าบาท
ถ้าถูกกว่าแปดสิบเก้าบาท
คุณเตวิทและคุณเจมส์กลับไปทาลิปมันแล้วจูบกันเองที่บ้านเลย

เก้าสิบเก้า โอ้โห
คุณเตวิทและคุณเจมส์ตอนนี้สะ
มไปแล้ว แปดพัน บาท
หนุ่มคะเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย
ข้อต่อไปเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คำถามเหมือนเดิมของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือก อยู่ทางด้านนู้นค่ะ
เอางี้ดีกว่า

เราซ้อมดีกว่าเวลาเรียกแขกเรียกคน

เออมา พูดเรียกคนเลย

เรียนเชิญทุกคนครับเข้ามาซื้อจับใจ

เจ๊ ไม่ได้กินอาหารเม็ดไงดุจัง นี่ อย่ามาทำเป็นพูดดีแหมร้องเพลงอารมณ์ดีมาเชียร์นั้นนะเบิร์ด

เนี่ยทำงานจนจะสิ้นอายุขายอยู่แล้ว

ผมก็อยากให้เขาทำงานเยอะๆ
เพราะไม่รู้เขาจะอยู่ทำงานกับเราได้อีกสักกี่วัน
ปากดีกูยังอยู่อีกหลายวัน

ผมว่าวันนี้จะขอทำงานแค่ครึ่งวันพอ

ว่าจะลางานอยากไปเที่ยวนครปฐม
จะพาเด็กไปเที่ยวนครปฐม
เด็กชื่ออะไร น้องไก่

เอ้า แฟนชื่อแจ๋วไหมเหรอ

แจ๋วเจ๋วอะไรแจ๋วนั่นแฟนของโรเบิร์ตสายควัน
เขาไอ้ตลกหน้าหยกรูปหล่อ

ที่ไทยรัฐลงข่าวไง ข่าวว่าไงฮะ
โรเบิร์ตสายฟันมีเมียน้อย

เฮ้ยนะฮะอ่านคนละฉบับ
นี่ไม่ได้ดูข่าวอะไรอะดาราอะไรนักคอมอะไรอะ
ทำไมอะ ที่ฟันเหยินๆน่ะ
นี่ข่าวเขาพาดหน้าหนึ่งเลย

ตายตายตายนี่พอแล้ว

เป็กกี้นักแสดงสาว

แฟนทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
เพราะว่าสงสารแม่ไม่มีเพื่อน

อยากจะได้เป็กกี้ไปดูแลแม่เป็นเพื่อนแม่
เอ้า มีเพื่อนแม่แล้ว ดีแล้วจะได้พาแม่เขาไปอัพมา เดี๋ยว ก่อน เออ Up and down.
นี่นครนเบิร์ตว่าจะลางานไปไหนนะ นครปฐม เฮ้ย งั้น นครปฐม ครับ
เป๊กฝากซื้อไอ้นี่หน่อยดิ นครนครไอ้ไอ้นครปฐมมาดังๆอะไร

แทบสุด เจ๊จะฝากซื้ออะไร

ถูกที่สุด ใครรู้บ้าง
ว่าส้มโอสามพันนี้พันไหนราคาถูกที่สุด

ส้มโอขาวพวง
ส้มโอขาวน้ำผึ้ง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้

สิบเก้านาฬิกาทางเฟซ
บุ๊กแกงป่วนด้วนราคา ต่อจากนี้
ไปแกงป่วนด้วน เปลี่ยนเวลาใหม่ กลับมาพบกับคุณผู้ชม เวลาบ่ายสามโมงครึ่งเปลี่ยน
ลามาเร็วขึ้นความฮาก็มากขึ้นด้วยนะครับพบกันบ่ายสามโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเหมือนเดิม ไอ้กลุ่มซ้ายลุกขึ้นยืน
เฮ้ย ไอ้กลุ่มขวาก็ลุกขึ้นยืน แล้ว เฮ้ย
ต่างคนต่างก็ชักมีดออกมาคนละเล่ม และฉันอยู่ตรงกลางอะ เป็นเรื่องแล้ว
ฉันรวบรวมสมาธิตั้งสติ
แล้วก็พูดเสียงดัง ๆ ออกไปคำหนึ่ง
สองกลุ่มมันยอมวางมีดเลย
พี่พูดว่าไงอะ รับมีดไหมครับ
รับมีดไหมครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป